คุณผู้ชมใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะกำลังหาเปรย์สำหรับให้ลูกได้นอน
ไหมเอาไหมยัง เอาอีกไหม เออ ดิฉันสนใจยัง สนใจอยู่เพราะว่าเปลเนี่ยเป็นการทำเปลแบบภูมิปัญญาโบราณ เออเขา เออ
มีวิธีการทำที่เรียกได้ว่าสืบทอดกันมาแต่เนิ่นนานมาแล้วนะคะ
เป็นภูมิปัญญาของชาวตำบลบังจักรจังหวัดอ่างทอง
มันจะสวยงามมันจะหน้าตาแบบไหนยังไงไปดูกัน
จำหน่ายเปรย์เด็กปลีกส่งราคากันเองนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ไปที่นี่บ้านเลขที่หนึ่งห้าทับสองหมู่หนึ่งตำบลบางจากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เป็นบ้านของพี่วีรศักดิ์เรืองฤทธิ์ผู้สืบสารการทำเปรย์เด็กแบบโบราณค่ะ
หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือว่าการเอาไม้เนี่ยนะคะมาต่อคึงให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม
แล้วก็ถักเชือกถักเชือกร้อยลงมาเป็นตัวเปรย์นะคะหน้าตาแบบนี้แหละนะคะ
ซึ่งเป็นเปรย์โบราณที่พี่เขาบอกว่าทั้งสวยทั้งอึดทั้งถึกและทน
ข้อดีคือมันจะมีความเหนียวดูแลรักษาง่ายคงทนแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ
เปรย์แบบนี้นะปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้วอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่เขาก็จะไปซื้อเปลที่ทำ
จากเหล็กที่ ทำแบบทันสมัยอยู่ใน ห้างแบบนั้นน่ะนะคะ ซึ่งก็เป็นทางเลือกแบบนึงแต่ว่าสำหรับเปลโบราณแบบนี้ อืม อืม
พี่วีรศักดิ์บอกว่าสืบสารการทำมายาวนานกว่าสามสิบปีแล้วนะ
เห็นแบบนี้นะคุณค่ะพี่เขาเนี่ยไม่ได้ว่างหรอกนะ
เพราะมีลูกค้าประจำสั่งซื้อเปรย์อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
และที่ขายดิบขายดีส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฝีมือดีไม่มีงานที่ไหนเหมือนนะคะ
งานละเอียดแข็งแรงทนทานที่สำคัญราคาถูกแสนถูก
ที่ฉันไปเลาะหาดูเปรย์ลูกเนี่ยนะคะคุณราคาหลักพันทั้งนั้นเลย
แต่ตัวนี้เปรย์โบราณนี้นะคะราคาเริ่มต้นหกร้อยบาท
เท่านั้นเองไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทก็แล้วแต่ขนาดของเปล
เพราะฉะนั้นอาชีพการทำเปรย์โบราณเนี่ยนะคะตามภูมิปัญญาของชาวบ้านตำบลบางจากของพี่เขาเนี่ย
ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่วีรศักดิ์ได้กว่าหมื่นบาทเลยทีเดียว
อาจจะไม่มากไม่น้อยแต่ว่านี่ก็คือเป็นอาชีพสุจริต
แล้วก็เป็นงานชิ้นงานที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพ
ใครสนใจเปรย์เด็กนะคะก็สามารถติดต่อไปได้เลย
หมายเลขเราให้คุณผู้ชมเอาไว้หน้าจอแล้ว

คุณก็ซื้อไปนะเอาไปให้ลูกนอน
ก็คือมันมีวิธีการพับเก็บที่ดูแล้วเนี่ยประหยัดพื้นที่
เกะกับพื้นที่บางคนบอกว่าบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดใช่ไหม
พับเก็บได้ แล้วก็ใช้ต่อกันได้ หลาย ปี ค่ะ มันพับ ขึ้นมา เออสวยงาม

แต่ส่วนใหญ่นะเปรย์เด็กเนี่ยนะมักจะเอาเด็กไม่อยู่หรอก

ผมไปประสบพบเจอคือไม่ใช่ลูกผม

ลูกเพื่อน ลูกเพื่อนลูกคนนู้นลูกคนนี้เด็กเขาจะปีนเป็นไหมล่ะลูกคุณปีนปีนแบบว่า เตียงเตียง
ลูกดิฉันนี่กลิ้งลงจากเปรย์เลยพลิกลงพลิกลงเลย
เปรโบราณแบบนั้นเหมือนกัน แต่แบบนี้สูงแล้วก็ปีนไม่ได้ถ้าปีนได้อาจจะต้องฝึกไต่เชือก แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นลูกลิงอันนั้นอาจจะเป็นลูกลิงถ้าปีนได้ขนาดนั้น
ตะข่าย ไปไม่ได้ต้องเรียก ลูกค่ะไม่ใช่ลูกบอลเด็กค่ะเดี๋ยวดิฉันจะซื้อแล้วในอนาคตดิฉันจะต้องมี